สามหมออุดรธานีครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งช่วยเหลือนายไมตรีอายุห้าสิบปี สภาพก็คือบาดแผลชะกันนะครับถูกฟันเข้าบริเวณข้อมือด้านซ้ายเนี่ยแผลชะกันเกือบขาดฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนครับแล้ววันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ครับเป็นบ้านของคนเจ็บ เราลงพื้นที่ไปครับใต้ถุนบ้านก็มีคราบเลือดแล้วก็มีปลอกมีดอยู่
เช่นเดียวกันกับบริเวณแคร่ที่นายไมตรีเขานอนอยู่ตอนที่ไปเจอตัวแคร่นี้ฮะ ก็ยังมีเหมือนกับรอยคราบเลือดบนแคร่นี่ครับคุณผู้ชมนี่นะฮะแล้วบนพื้นก็ยังมีอีกหนึ่งกองด้วยนะครับนี่คือสภาพบ้านโดยรอบเหล่านี้ถามชาวบ้านครับชาวบ้านบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเอาจริงๆนะคุณนักข่าวเขาเป็นญาติกันนะคนก่อเหตุชื่อว่าลุงจรัญอายุหกสิบสองปีครับแล้วบ้านลุงจรัญ
ทีมข่าวก็เลยพยายามสอบถามข้อเท็จจริงฮะลุงจรรย์ซ่อมรถอยู่หน้าบ้าน
ไม่ได้หนีไปไหนด้วยนี่ครับคุณไก๊ก็เดินประกบเลย
ชวนคุยเลยฮะถามหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คุณมิ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมลุงจรรย์เนี่ยยินดีให้ข่าวให้ข้อมูล
พร้อมกับไปหยิบเอามีดพระด้ามที่ใช้ก่อเหตุเอามาโชว์ให้นักข่าวดู
แล้วก็บอกว่านี่ที่เขาชี้ให้เห็น
อันนี้มีดพระเล่มนี้นะฮะ

นี่คือลุงเอามาให้ดูเลยว่าผมใช้มีดเล่มนี้
แล้วเมื่อกี้จังหวะที่เขาแบบเอี้ยวตัวเห็นข้างหลังเขาบอกว่า
มาเนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยนะลุงใส่ตรงนี้แล้วเห็นคราบเลือดไหมเนี่ย ลุงโชว์ไม่พอครับ ปรากฏว่าเดี๋ยว ค่ะ
รอดูนะฮะ ลุงไม่ได้ฟันโชว์ใช่ไหม?
เดี๋ยวรอดู รอบอกเลยว่าต้องรอดูเพราะวันนี้คุณไกด์เกือบวิ่งฮะ อุ๊ยว้าย
เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมผมเล่าตรงนี้ก่อนนิดนึง
ลุงจรรย์บอกว่าวันเกิดเหตุนายไมตรีเนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่บ้านของตัวเองตอนสี่โมงเย็น
เขากำลังซ่อมรถอีแตนอยู่ ไม่นานนักเดินออกไปซื้อของ
คือตัวลุงจรรย์ออกไปซื้อของนะไมตรียังอยู่ที่บ้านแล้วลุกไปพันยาเส้นที่แคร่
จุดนั้นเป็นจุดที่วางกระเป๋าเงินเอาไว้แล้วพอลุงจรรย์กลับมาอ้าวไมตรีก็เดินกลับบ้านไปแล้ว
ความเป็นญาติกันเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะลุงจรรย์อายุมากกว่า
จากนั้นเดินไปหยิบเงินเพื่อจะซื้อของอีกครั้งอ้าวเงิน สามพัน ทำไมเหลือแค่ สองพัน น่ะ
หายไปไหนเขาจำได้แม่นในกระเป๋าใส่แบงค์พันธุ์ไว้สามใบ
กระเป๋าข้างหน้าเนี่ยซุกไว้สองใบและข้างหลังเนี่ยใส่ไว้อีกหนึ่งใบ
บาทหายไป หนึ่งพัน หายไปจากกระเป๋าด้านหน้าด้วย
เป็นญาติกันเนี่ยที่มานั่งอยู่ตรงนั้นหน่อยนะฮะเพราะเคยมีประวัติมาขโมยของในบ้านหลายครั้ง

ไมตรีครับตอนที่เดินไปเนี่ย ญาติตะโกนบอกเอ้ยระวังนะจะไปไหนอะไมตรีเขาถือมีดรออยู่ที่บ้านแล้วนั่นน่ะ ลุงก็เลยคว้ามีดพระเล่มเมื่อกี้นี้ติดตัวไปด้วย พอไปถึง เมียไมตรีเนี่ยบอกว่าอ๋อจ้ะพี่เอามาจริงจ้ะเดี๋ยวคืนให้นะ
เมียยอมรับครับ เมียของนายไมตรียอมรับแต่ตัวนายไมตรีปฏิเสธ อืม
อ้าวทำไมผัวเมียพูดไม่ตรงกันเลยด่าทอครับ
จังหวะที่ด่าทอเนี่ยเป็นจังหวะที่ไมตรีก็คือคนเจ็บ
ใช้มีดสปาต้าฟันเข้ามาที่หลังของลุงจรรย์ก่อนหนึ่งครั้ง

ที่ญาติตะโกนบอกว่าระวังนะเขาถือมีดรออยู่แล้ว

จังหวะที่โดนฟันมาเขาเลยคว้าพระแล้วฟันสวนไปครับ

นายไมตรีเองเขาก็สัญชาติยานเอามือขึ้นมาป้องตัว
เอามือซ้ายขึ้นมาป้องตัวแล้วด้ามพระมันลงมาฟันฉับตรงนั้นพอดี
แล้วคุณผู้ชมดูจังหวะนี้ให้ดีครับ
คุณไก๊เนี่ยกำลังยืนสัมภาษณ์แล้วลุงจรัญก็สาธิตให้ดูเกิดอะไรขึ้น
ชมฮะ

นี่เลยครับเนี่ย อ่าต้นเหตุ ครับ มันมาเฮ็ดผมก่อนผมมาเฮ็ดเนี่ยนี่นะผมยังเก็บอยู่เลยนี่ ครับ ที่ที่จริงคำคำว่าเฮ็ดผมก่อนผมสิบ่เอาผมสิเว้ากันปานนี้ปานน้อมกันหมายความว่าคันมึงได้เอาเนี่ย ต้นเหตุก็แค่นั้น อ่าแล้วก็มีบาดแผล โอเคครับ

ยาเลี้ยงของมึงแต่ว่าแกเป็นคนชอบที่กินเหล้า กินเหล้าประจำคนนี้ มันมีจังหวะ

คือลักษณะนี้ครั้งนี้เป็นเห็นชัดเลยนะว่า
คุณไกด์ยืนสัมภาษณ์ห่างกับแหล่งข่าวมากเลยนะ

ผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าแหมไม่รู้ว่าลุงเขาจะ

จะสาธิตสมจริงด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับก็เรื่องราวนี้ดำเนินมาจนถึงตรงนี้นะฮะ
หลังจากนี้ทางด้านลุงจ รรย์บอกว่าถ้าฝั่งนู้นก็คือคนเจ็บเนี่ย กินเหล้าประจำคน
นายไมตรีญาติผู้น้องถ้าไปแจ้งความลุงเองก็จะสู้คดีเหมือนกัน
นี่ดูแผลนี่ เห็นไหมลุงโดนมีดสปาต้าฝั่งนู้นฟันเข้ามาที่หลังเนี่ย อืม
แต่ฟันไม่เข้าไงลุงก็เลยต้องสวนกลับไปลุงทำเพราะป้องกันตัวเองครับ
ค่ะ ลุงให้เหตุผลนี้ครับแค่ไปถามเงินทวงเงินเท่านั้น
ทำไมต้องฟันลุงมาก่อนด้วยล่ะลุงก็เลยต้องเอาคืน
แล้วยืนยันว่าตัวลุงไม่ได้เมานะครับเพราะไม่ได้กินเหล้ามาเป็นสิบปี
คุณไก๊พยายามถามชาวบ้านใครบ้างที่เห็นเหตุการณ์
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ฉันไม่รู้ผมไม่เห็น
ไม่มีใครรู้ครับไม่มีใครที่จะสะดวกให้สัมภาษณ์

พอรู้ว่าไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจะขอสัมภาษณ์
บิดรถหนีไปเลยครับ อ้าวก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์เลยน่าเสียดาย อ้าว
ไม่เป็นไรคุยกับคนนี้ก็ได้ครับ
กำนันตำบลหนองย่าไซกำนันสาครครับ
เล่าให้ฟังว่านายจรรย์ก็คือคนก่อเหตุ
ปกติเนี่ยอารมณ์ร้อนมุทะลุหน่อยแหละ
แต่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนมีพิษมีภัยอะไรนะ
ส่วนปมเหตุก็ถ้าฟังนายจรรย์พูดเนี่ย

คือเรื่องของเงินหายแล้วไปทวงเงินไม่ได้คืน
โดนอีกฝั่งเริ่มก่อนแต่อันนี้ก็ฟังข้อมูลแค่ฝ่ายเดียว

เพราะว่าปกติพี่น้องคู่นี้เนี่ยเขาเป็นเครือยาศกันอย่างที่ผมบอก

ส่วนใหญ่จะไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านคนอื่นหลังอื่นแทนมากกว่า
ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านบอกว่าทั้งคู่ผัวพันกับยาเสพติด

ตอนนี้เข้าไปช่วยเหลือดูแลเท่าที่ทำได้ก่อนในเบื้องต้นครับ
ก็ถูกฟันเนาะครับเนาะอาการก็แกแกอยากหลับแกอยากนอนนะเขาเขาเขาไม่ให้นอนนะ ครับ เสียเลือดมากปกติก็ผมว่าบอกว่าแกบอก อืมเขาไม่ให้นอน เสียเลือดมาก
ญาติแกว่าอย่าให้หลับนะนะครับผม เข้าที่ไหนพ่อ ก็แขนนะครับส่วนหนึ่งก็ ได้ยินข่าวว่าอยู่ที่หลัง
ด้วยครับโดนหลังโดนหลังด้วยก็ส่วนนี้ก็ผมก็ได้บันทึกประจำประจำวันไปเลยครับ
รับแจ้งมาแล้วแต่ว่าส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ อีกอีกส่วนหนึ่งครับผม
ส่วนใหญ่ก็จะฟังในมุมของลุงจรรย์ไปเยอะแล้วนะครับ
อยากฟังในมุมของคนเจ็บลุงไมตรีบ้าง
ติดต่อไปแล้วทั้งตัวคนเจ็บและครอบครัวยังไม่สะดวกให้ข้อมูลครับ
บอกสั้นแค่ว่าอาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาล
ทางคดีเช็คกับตำรวจโรงพักวังสามหมอในพื้นที่อุดรธานีครับ
ทราบว่าญาติของนายไมตรีคนเจ็บไปแจ้งความแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าอาการดีขึ้นก็คงเชิญทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำ
แล้วจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ